ดาวอังคารสีส้มสุกสว่างสดใสสวยงามมากเลยค่ะวันนี้หลังพระอาทิตย์ตกหลายๆพื้นที่ถ้าพื้นที่ไหนไม่มีฝนเนี่ยมองไปทางด้านทิศตะวันออกคุณผู้ชมจะเห็นดาวอังคาร ลูกใหญ่สีส้มสดใสแบบนี้เลยนะคะซึ่งถือว่ามาโคจรใกล้โลกมากที่สุดในรอบปีค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วค่ะ
ขอเตือนค่ะ เจ็ดถึงสิบ ตุลาคมนี้จะมีพายุพาดผ่านตอนกลางของประเทศนะคะ
กรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนเตรียมรับมือกับฝนตกหนักถึงหนักมากได้เลยค่ะ
มาดูข้อมูลกันจากภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยาณเวลานี้นะคะ
พายุที่ว่านี้ตอนนี้กำลังก่อตัวนะคะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงสีส้มแบบนี้
จากพายุลูกนี้แล้วนะคะยังมีอิทธิพลจากร่องฝนคือลักษณะของเส้นสีแดงเนี่ยค่ะ
พาดผ่านบริเวณตอนกลางของประเทศเลยนะคะก็จะทำให้มีฝนตกหนัก
ขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ชมก็ยังคงมีเรื่องของลมด้วย
แต่เราไปดูคำเตือนกันจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ เจ็ดถึงสิบ
ตุลาคมนี้ต้องระมัดระวังเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยเรื่องของลมมรสุมที่จะมีกำลังแรงพาดผ่านภาคใต้
มีร่องฝนพาดผ่านตอนกลางแล้วก็จะมีพายุนะคะที่เป็นดีเปรชั่น
บริเวณภาคตะวันออกอ่าวไทยแล้วก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
เลยค่ะฝนตกหนักต้องระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
น้ำท่วมรอการระบายส่วนชาวเรือรวมถึงภาคใต้นะคะ
ก็งดเดินเรือในช่วงวันที่เจ็ดถึงสิบตุลาคมไม่ว่าจะเป็นการออกเรือหาปลา
หรือว่าการท่องเที่ยวนั่นเองค่ะงดไปก่อนในช่วงระยะเวลานี้นะคะ
มาดูช่วงเวลาของการเกิดฝนกันบ้างช่วงเวลาไหนคะ
เช้าเช้าแบบนี้นะคะยังคงมีบางพื้นที่ที่มีฝนตกก็คือ
บริเวณกรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนตกโปรยปลายมาตั้งแต่ค่ำคืนแล้วนะคะ
แต่ว่าจะตกมากขึ้นหน่อยในช่วงของสี่โมงเย็นวันนี้ค่ะ
พื้นที่ที่จะได้รับฝนมากหน่อยก็จะเป็นแถบตะวันตกของประเทศนะคะ
แถบราชบุรีกาญจนบุรีภาคกลางกรุงเทพมหานคร
รวมถึงภาคใต้บางพื้นที่กันด้วยย้ำเตือนค่ะช่วงนี้สภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวน
พายุเข้าหลายลูกเลยนะคะทางตอนบนของประเทศทั้งอีสานเหนือภาคกลาง
ก็มีโอกาสเกิดฝนหนักมองให้เป็นโอกาสดีนะคะ
แต่ขณะเดียวกันก็อย่าประมาท ต้องระมัดระวังเรื่องของความปลอดภัยด้วยค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกในช่วงนี้นะคะก็ฝนตกชุกโดยเฉพาะพื้นที่ที่รับลม
จังหวัดจันทบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดนะคะรวมถึงชนบุรีด้วย
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนั้นระยะนี้มีคลื่นสูงหนึ่งเมตรนะคะ
แล้วก็อันดามันมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรแถบจังหวัดภาคใต้ตอนล่างระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังคงมีฝนตกนะคะร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
แล้วก็จะมีโอกาสเกิดฝนตกมากในช่วงบ่ายและค่ำนั่นเองนะคะส่วนท่านใดนะคะ
ที่ต้องการจะดูดาวอังคารในคืนนี้ก็มองไปได้ในทางทิศตะวันออกของพื้นที่ของท่าน
ช่วงหลังพระอาทิตย์ตกแล้วก็จะเห็นดาวอังคารสวยสดงดงามอยู่ใกล้โลกมากที่สุดในรอบปีนะคะ
วันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเตรียมพร้อมดูดาวอังคารและเตรียมพร้อมเรื่องสภาพอากาศกันด้วยสวัสดีค่ะ ถ้าหากฉัน มีเวทมนต์ เป็นแม่มดมีฤทธิ์มันในนิยาย